ไปที่จังหวัดระยองครับคุณผู้ชมครับฝนตกหนักมันสะสม
แล้วตอนนี้สามอำเภอน้ำท่วมหนักที่สุดอยู่ที่อำเภอแกลงครับ
บางจุด น้ำท่วมถึงหลังคาและนี่คือความเสียหายที่เราพูดไปถึง ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อวาน แสนสี่หมื่น ตัว ไก่แสนตัวใช่ไหมคะ สลด จริงๆ
ตายเป็นเบื่อครับนายประยุทธ์พานทองนะครับ
ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
มอบเงินช่วยเหลือเจ้าของฟาร์มไก่ในพื้นที่หมู่สิบตำบลกระแสบน
อำเภอแกลงที่ถูกน้ำท่วมนะครับจนทำให้ไก่ในฟาร์มตายไป
หนึ่งแสนสี่หมื่นตัวมูลค่าความเสียหายกว่าสิบล้านบาทครับ
เจ้าของฟาร์มยอมรับว่าคาดไม่ถึงจริงเพราะน้ำมันมาเร็วมาก
ส่วนในพื้นที่ตะบนบ้านนาอำเภอแกลงนะครับพบว่า
ยังมีพื้นที่ถูกน้ำท่วมอยู่ถนนหลายสายรถเล็กยังไม่สามารถสัญจรไปมาได้นะครับ
ชาวบ้านยังไม่สามารถกลับเข้าไปในพื้นที่ได้เพราะว่าน้ำลดลงแค่เล็กน้อยเท่านั้น
และฝนยังคงตกลงมาอย่างหนักเบื้องต้นพบว่าบ้านเรือนประชาชนเสียหายกว่า หนึ่งพัน หลัง
ประชาชนประสบภัยกว่า สามพัน คน และพื้นที่การเกษตรเสียหายหลายพันไร่
แล้วหลังจากที่เมื่อคืนนะครับฝนมันหยุดระดับน้ำที่ท่วมนะครับ
ในพื้นที่ตะบนบ้านนาตะบนกระแสบน ของอำเภอแกลงจังหวัดระยองเนี่ย
ระดับน้ำเริ่มลดลงประมาณยี่สิบเซนติเมตรสัญญาณดีแต่แต่ยังคงมีน้ำท่วมขังสูง
ตั้งแต่ยี่สิบเซนติเมตรไปจนถึงหนึ่งเมตรโดยเฉพาะพื้นที่ลึก
เข้าไปคุณผู้ชมลึกเข้าไปด้านในนะครับ
ตามสวนผลไม้พื้นที่ลุ่ม ชาวบ้านยังคงอยู่ในสภาพติดเกาะครับ
นะครับการสัญจรเข้าออกหมู่บ้านบางแห่ง
ยังต้องใช้เรือเป็นยานพานะรถยนต์ไม่สามารถแล่นเข้าออกได้
อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าฝนเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา

ที่คุณผู้ชมจะเห็นต่อไปนี้นะฮะ
นี่แหละครับเป็นผู้ประสบภัยโพสต์เอาไว้

นี่คือตั้งแต่ต้นที่น้ำเริ่มมา
นี่ฮะเขามีเพลงประกอบด้วย
นี่ฮะ ไหวไหมบอกมา มันก็มาเรื่อยๆเลยนะ

คุณผู้ชมดูว่าความแตกต่างของถนนมันเป็นยังไง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนช่วงเที่ยงนะครับ

น้ำก็นี่ฮะเป็นยังไงคุณวราพร
เชื่อไหมว่านี่คือถนนเดิม นี่กล้องเดิมมันพัด
มันพัดทุกอย่างไปถนนเละเลยอะ
เป็นร่องอย่างกับทางรถไฟเลยครับคุณผู้ชมฮะ

ครับชาวบ้านต้องมาช่วยกันซ่อมถนน
แล้วก็เอา หินคุกนะฮะเนี่ยมาลงมาลงมาลงไว้นะครับ
อย่างน้อยก็พอให้สัญจรผ่านไปมาได้ก่อน
โพสต์คลิปสภาพน้ำที่หลากเข้าท่วมบ้าน
รถถูกน้ำท่วมจมเกือบมิดคัน
ในบ้านได้รับความเสียหายครับนี่ฮะนี่คือในบ้าน

ใช่ครับ นั่นคือนอกบ้านฮะ โอ้โห
นี่คือนอกบ้านครับนี่เห็นป้ายหยุดไหม
โอ้โห หมดเละนะครับ
เขาโพสต์เอาไว้แบบนี้แถมเงินก็ลอยหายไปกับตา

มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
โดยมีคนเข้ามาให้กำลังใจคนที่โพสต์นะครับ
บอกว่าต้องมาเจอกับเรื่องเลวร้าย
แล้วขอให้ปลอดภัยผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ครับ
คุณผู้ชมครับน้ำท่วมจังหวัดระยองครั้งนี้
ประชาชนได้รับความเดือดร้อนทั่วถึง
ผู้หญิงท้องท้องแก่ใกล้คลอดนะฮะ นางสาวดาวีนะครับ อายุ ยี่สิบหก เป็นชาวลาว อืม ค่ะ
คุณหมอและพยาบาลโรงพยาบาลแกลงต้องออกเอาเครื่องมือออกมา
และช่วยกันทำคลอดบนถนนที่บนรถจอดติดน้ำท่วมอยู่เนี่ยฮะ
คือเข้าโรงพยาบาลไม่ได้ ระดับน้ำถึงหัวเข่าแล้วครับ ค่ะ
สาวท้องแก่นี่ร้องเจ็บท้องเจ็บท้องน้ำน้ำคร่ำแตกแล้วด้วยนะ
เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันอุ้มไปท้ายรถกระบะครับ แล้วก็ ทำคลอดกันบนนี้เลยฮะนี่ต้อง ทำคลอด
ทำคลอดกันเลยโอ้โหคุณหมอเก่งมาก
ทำคลอดได้ทารกเพศชายมาครับปลอดภัย
นะครับเดี๋ยวจะพาทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยขึ้นรถเข็นเข้าโรงพยาบาล
ไปตัดสายสดือในโรงพยาบาลครับ ล่มล่มล่มล่ม ล่มล่ม ค่ะ
สามีมาบอกว่าพาภรรยามาโรงพยาบาล
แกลงโอ้ โหน้ำท่วมหลายสายอ้อมไปอ้อมมา ค่ะ
กว่าจะถึงก็ช้าอยู่แล้ว นะครับ ค่ะ
พอถึงหน้าโรงพยาบาลน้ำท่วมเข้าไม่ได้อีก
ก็ต้องทำคลอดกันบนรถแบบนี้แหละครับ
ก็ดีใจที่ลูกชายปลอดภัยนะฮะ
ซึ่งลูกชายคนนี้เป็นลูกคนที่สองแล้ว
แม่น้ำหนักเท่าไหร่แม่นะฮะทะเบียนรถเท่าไหร่

มีจริงด้วยโอ้ผมพูดไปโอ้ภาพรอมาจริงด้วย
คุณผู้ชมถ้าชอบก็จดเอาไว้
ผู้สื่อข่าวเราเขาก็เออรู้เนาะ ค่ะ อ่า

ทรัพย์สินเอาไว้ก่อนนะน้ำท่วมมาแบบนี้นะคะ
แต่ยังไงแล้วก็ขอให้กำลังใจทุกท่านนะคะ
ขอให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ค่ะ ครับ